มาต่อกันอีกหนึ่งคดีนะคะเกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่น
ก่อนหน้านี้มีประชาชนไปพบศพนะคะ
เป็นศพของผู้หญิงสักแขนเป็นลายการ์ตูนด้วย
ตอนที่ไปเจอเนี่ยนะคะน่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณสี่วัน

สรุปแล้วนะคะคดีนี้คนที่ก่อเหตุยิงสาวคนนี้
ชื่อว่าตั้มเป็นแฟนนุ่มและมีคนช่วยลงมือก่อเหตุ
ก็คือเป็นคนเอาศพไปทิ้งลำคลองนี้นะคะ
ก็คือนางสาวนินเป็นเพื่อนสาวคนสนิทคนใหม่ของนายตั้ม
ตอนนี้ตำรวจควบคุมตัวได้แล้วนะคะทั้งสองคน
นำตัวไปฝากขังคัดค้านการประกันตัวด้วย
ซึ่งทั้งสองคนให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเลยนะ
แต่เมื่อวานนี้ตำรวจนำตัวทั้งนางสาวนินและนายตั้มเนี่ย
ไปชี้จุดที่เกี่ยวข้องกับคดีแต่ไม่ใช่การทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เพราะว่าทั้งสองคนเขาไม่รับสารภาพแต่เดินทางไปชี้จุดต่าง
ควบคุมตัวนางสาวธรรมพัฒนศรพุทธรักษาหรือว่านางสาวนินอายุ ยี่สิบหก ปี
ผู้ต้องหาในคดีฆ่านางสาวปัชญาปวงศุกร์หรือว่าน้องเอ๋ยอายุ ยี่สิบสอง ปี
ที่ถูกฆ่าแล้วก็ทั้งสองคนเอาศพไปทิ้งที่คลองนะคะ
คดีนี้มีภาพสำคัญเมื่อสักครู่นี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
เห็นพฤติกรรมผู้ต้องหาเนี่ยชัดเจนจนนำมาสู่การจับกลุ่มในที่สุด
นางสาวนินหรือว่านางสาวธรรมพัฒนศรหลังจากนี้ไปขออนุญาตใช้คำว่านางสาวนินนะคะ
ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาแต่ว่าก็ให้ความร่วมมือ
ในการเดินทางไปชี้จุดต่างที่เกี่ยวข้องกับคดีนี่คือ
ช่วงที่เดินทางไปชี้จุดต่างๆเนี่ยนะคะโดยจุดแรกที่เดินทางไป
คือคอนโดที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่พาเข้าไปในห้องเลย
จุดนี้เป็นจุดที่ในตั้ม ทะเลาะกับนางสาวเอ๋ย
ก็คือผู้เสียชีวิตและยิงนางสาวเอ๋ยจนตาย
และเป็นจุดที่นางสาวนินถูกในตั้ม
ใช้ปืนจี้บังคับให้ช่วยนำศพไปทิ้ง
จุดที่สองนี่คือจุดที่สองนะเป็นจุดที่พานายตั้ม
เอาศพน้องเอ๋ยไปทิ้งทิ้งที่จุดนี้เรียกว่าห้วยพระนะคะ
ห่างจากจุดที่พบศพประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร
ในพื้นที่ตำบลศิลาอำเภอเมืองขอนแก่น
จุดนี้เป็นจุดที่ในตั้มพานางสาวนินไปพัก
หลังจากที่ทิ้งศพนางสาวเอ๋ยแล้วนะคะ
แล้วทั้งสองคนก็เดินทางออกจากรีสอร์ทในช่วงกลางวันของวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะเรื่องของคดีเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจสภเมืองขอนแก่นควบคุมตัวในตั้ม
และนางสาวนินส่งสารจังหวัดขอนแก่นฝากขังผลัดแรกไปแล้วนะคะ
ท่ามกลางความสนใจจากสื่อมวลชนเพราะว่าเป็นคดีอุกชะกัน
สื่อมวลชนเดินทางไปติดตามรายงานข่าวเป็นจำนวนมาก
นี่เป็นภาพนี้นะช่วงที่เขากำลังจะเอาขึ้นรถทั้งสองคนเลย
ผู้สื่อข่าวถามในตั้มว่ามีอะไรจะพูดไหมเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้น
นายตั้มตอบแบบห้วนสั้นหน้าหงุดหงิดหงุดหงิดนิดนึง
ไม่มีครับไม่มีไม่มีไม่มีบอกแค่นี้แล้วก็ขึ้นรถคันนี้ไปที่ศาลเลยนะคะ
ขณะที่พันธุ์ตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัยผู้กำกับการสภ.เมืองขอนแก่นเนี่ยเปิดเผยว่า
ภายหลังจากเจ้าหน้าที่ทำการสอบสวนผู้ต้องหาทั้งสองคนแล้ว
ควบคุมตัวผู้ต้องหาส่งสารจังหวัดขอนแก่นเพื่อฝากขังผลัดแรก

ข้อหาก็คือร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ร่วมกันซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพเพื่อปิดบังการตายหรือเหตุแห่งการตาย
ร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ส่วนนางสาวนีเนี่ยเอาไปอีกหนึ่งข้อหาคือขับรถขณะเสพยาเสพติด
เนื่องจากตรวจปัสสาวะแล้วพบว่ามีสารเสพติดก็คือปรากฏว่าเป็นสีม่วง
ส่วนเรื่องของการสืบสวนสอบสวนนะคะเน้นไปที่การสอบสวนนางสาวนินยังคงให้การภาคเศษ
บอกว่าตนเองมีส่วนรู้เห็นในการก่อเหตุกับนายตั้มจริง
ในตั้มเนี่ยเป็นคนลงมือก่อเหตุยิงและจากนั้นในตั้มใช้ปืนชี้ใช้ปืนจี้ตัวเองให้เอาศพเนี่ยไปทิ้งด้วยกัน
คือให้พาไปขี่รถจักรยานยนต์กันไป
ขณะที่ในตั้ม หลังพนักงานสอบสวนสอบปากคำนานอยู่หลายชั่วโมงนะคะ
รับสารภาพเพียงว่า เอาปืนลูกโม่ขนาดจุดสามแปดใส่กระสุนไปในรังเพลิงสองนัด
สุ่มยิงสลับกันยิงสลับกันยิงถ้าใครดวงซวยดวงไม่ดีถูกยิงไป
แต่เป็นจังหวะที่ตนเป็นคนเอาปืนจ่อยิง
แล้วปืนมันไปตรงกับลำกล้องพอดี
ทำให้กระสุนพุ่งเจาะหัวของนางสาวเอ๋ยเสียชีวิต
และนายตั้มก็ปฏิเสธการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
อย่างไรก็ตามนะคะตำรวจตอนนี้ก็ไม่ปักใจเชื่อแหละ
เพราะว่าหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์มีความขัดแย้งกับคำให้การของในตั้มอยู่
ประกอบกับนางสาวนินเองให้การว่าในตั้มเป็นคนลั่นไกสังหาร
คือเขาเป็นหนึ่งในพยานแหละเขายืนยันเลยว่าในตั้มเป็นคนสังหารเอง
จากนั้นตำรวจก็นำตัวไปฝากขังนะคะตอนนี้ ครับนะฮะ